หลังจากที่มีการประกาศเตือนนะคะ ยี่สิบแปด จังหวัดนะคะ
หลังจากนี้จะมีฝนตกลงมาแต่ว่าก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะ
สำหรับการรับมือภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้หลายจังหวัดในภาคอีสาน
เตรียมรับมือน้ำท่วมฉับพลันแล้วนะคะหลังจากที่มีการประกาศเตือนเกี่ยวกับ
เกิดฝนตกลงมาหลายชั่วโมงคุณผู้ชมครับทำให้ถนนบางนาตราดนั้นมีฝนตก

เกิดฝนตกหนักหลายชั่วโมงในพื้นที่อำเภอบางปะกง
ทำให้เกิดน้ำท่วมขังบนถนนบางนาตราด
ระดับน้ำสูงประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
การจราจรชะลอตัวแล้วก็ติดหนักทีเดียวครับ
เลี่ยงไปใช้ทางด่วนบุรพาวิถีแทน
นอกจากนี้บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลบางวัว
แล้วก็ตำบลท่าสะอ้านของอำเภอบางประกงถูกน้ำท่วมนะครับ
เบื้องต้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งระบายน้ำแล้ว
ขึ้นไปดูที่จังหวัดนครสวรรค์กันบ้างครับ

เร่งเก็บเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ของมีค่า
โดยเฉพาะเครื่องมือทางการเกษตรเอาไว้บนที่สูง
บรรจุกระสอบทรายป้องกันน้ำเข้าบ้านด้วยครับ

ทยอยนำเรือกลับเข้าฝั่งเพื่อจอดเทียบท่า
คลื่นลมในทะเลนั้นมีกำลังค่อนข้างแรงคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ขณะที่ทางจังหวัดเองก็เตือนประชาชนในพื้นที่
อยู่ลาดเชิงเขาระวังฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโครนถล่ม
ด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
แจ้งเตือนประชาชนในจังหวัดขอนแก่นแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
ให้เฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน
กำลังทวีความแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนราอีครับ
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนเข้าปกครุมประเทศไทยในช่วงเที่ยงของวันนี้นะครับ
ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง
ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนตกหนัก
ทางจังหวัดก็เตรียมความพร้อมนะครับในการรับมือ
แล้วก็จัดเตรียมกำลังพลและวัสดุอุปกรณ์
เข้าช่วยเหลือประชาชนพื้นที่เสี่ยงในหกอำเภอ
ตำบล สามสิบสอง หมู่บ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดกรสินนะครับระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำ
ห้วยโพอำเภอเมืองเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
จนล้นอ่างตอนนี้อยู่ที่ระดับ สองจุดห้าห้า ล้านลูกบาทเมตร
ทางจังหวัดก็ต้องแจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันครับ